แรงงาน ต่างด้าวการลักลอบเข้าประเทศอยู่กองกำลังสิบสามกองกำลังอยู่ชายแดนกี่หมื่นคนครับที่ใต้กี่หมื่นคนครับ
ก็หมุนเวียนกำลังพลจากทุกกองทัพภาคลงไป นะครับเมื่อลงไปแล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนไม่ใช่อยู่กัน สามสี่ ปี นะครับมันก็มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาเรื่องความ อะไรล่ะความ เคยชิน
นะมันต้องมีคนที่จะหมุนเวียนไงนี่คือการหมุนเวียนคน หน้าที่การเป็นทหารเนี่ยระบุไว้รัฐธรรมนูญอยู่แล้วชายไทยทุกคนต้องเป็นทหารมันยากแค่ไหนครับ
การเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติเนี่ยแล้วเอาเข้ามาเนี่ยไม่ใช่เอามาใช้งานอย่างเดียวไม่ใช่เอามาเพื่อรบอย่างเดียว
เอามาช่วยงานทุกงานในภารกิจของกองทัพนะครับ ในเรื่องของป้องกันชายแดน ในเรื่องของความมั่นคงภายใน ในเรื่องของสนับสนุนกระทรวงต่างๆ
การลักลอบการค้าสินค้า ชายแดนนะครับแล้วก็ช่วยเหลือภัยพิบัติ นะครับแล้วก็วันนี้ก็ช่วยเหลือเรื่องโควิดเข้าไปอีกนะครับ
คือสรุปว่า ก็มีมีเงินเดือนมีเบี้ยเลี้ยง นะครับเบี้ยเลี้ยง ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะฮะ
เพียงแต่ว่าต้องต้องใช้คนจำนวนมากพอสมควรนะครับในการแก้ปัญหาโควิดทหารลงไปช่วยเยอะครับหมอทหารพยาบาลทหาร ในสิบเสรักษ์ลงไปเพียบนะครับ
จากโรงพยาบาลทหารที่เรามีอยู่ในภูมิภาคของเราเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเปรียบเทียบงบประมาณกระทรวงกลาโหมแต่แต่ละประเทศนะครับ
ประเทศไทยสัดส่วนของปี หกสี่ เนี่ย กับ จี ดี พี นะครับของเรา หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ในส่วนของ ของเราจำนวน
หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
ในส่วนของประเทศที่เรามีตัวเลขอยู่นะครับ ในส่วนของสิงคโปร์นี่
หนึ่งหมื่นกว่าล้านนะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นอีกในขณะนี้เพราะมีการจัด
อินโดนีเซียสามหมื่นกัมพูชาแปดร้อยเก้าเวียดนามหมื่นหกร้อย
เมียนมานะครับที่ผ่านมาก็ประมาณสักสอง
สองล้านเศษนะครับก็อันนี้ก็เป็นตามสัดส่วนของ จี ดี พี
นะเพราะฉะนั้นตัวเลขเวลาเอามาพูดเนี่ยกรุณาดูตัวเลขให้ทั่วถึงด้วย
นะทั้งของเราของเขา เรื่องศักยภาพทางสงครามเนี่ย
สิ่งสำคัญนะครับผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้ว
เราก็จำเป็นต้องมียุทธปกรณ์ที่มันทันสมัยบ้างทั้งนี้เพื่ออะไร
ให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตในชีวิตของเขา ลูกเราหลานเรา
เป็นทหารทั้งนายทหารในสิบพลทหารไปทำงานเนี่ย
มีความเสี่ยงตลอดเวลานะครับแล้วก็เราก็ต้องมีเครื่องมือ
เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย มียานเกราะมีเสื้อเกราะ
มีต่างเพราะวันนี้อาวุธมันรุนแรงขึ้นนะครับ
เพราะนั่นนั่นคือลูกหลานของท่าน ถ้าเราไม่ดูแลเขา
แล้วเขาจะไปอยู่ให้เราไหมเขาอยู่ชายแดนให้เราหรือเปล่า
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น
ก็กองทัพก็มีการพินาในการจัดหาจัดซื้อตามความจำเป็นนะครับ
แล้วก็จัดหาเพียงหนึ่งในสามเพื่อทดแทนของเก่าที่หมดอายุ
เพราะฉะนั้นเมื่อครู่ท่านเอารถถังทิ้งน้ำรถถังทิ้งน้ำ
รถหกห้าสิบปีมาแล้วนะครับเขาถึงไปทิ้งอะ
เพราะมันซ่อมไม่ไหวแล้ว ก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น
นะไปทำปากการังเทียมบ้างอะไรบ้าง ก็ดีกว่าไปจอดทิ้งไว้เฉย
นะไม่ใช่ซื้อมาสิบปีแล้วทิ้งที่ไหนเขาซื้อมาสิบปีทิ้ง
วันนี้ที่ใช้อยู่ในกองทัพก็อายุมากสุดประมาณสักเหลือสักสี่สิบปี
สามสิบปีนะซึ่งมันจะซ่อมไม่ไหวอีกต่อไป
นะครับ อันนี้ก็เพื่อกุณาทราบนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราทำไม
จะต้องมีอาวุธทันสมัยไว้บ้างนะครับเนื่องจากว่าท่านอาจจะมองว่า
รบในวันนี้มันยังไม่เกิดขึ้น ท่านแน่ใจได้อย่างไรมันจะไม่เกิด
ขึ้น นะครับจากผลกระทบต่างๆตามแนวชายแดนอาจจะเริ่มจากเล็ก
น้อยนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องประเมินไว้
นะครับเป็นแผนเผชิญเหตุไปล่วงหน้า ถ้ามาคิดทีหลังทหารก็ไม่ต้องมี
อาวุธก็ไม่ต้องใช้ เราไม่รู้จะไปรบกับใคร วันหน้ากับคุณอารับผิด
ไม่ว่าทะเลจีนใต้ไม่ว่าจะในส่วนของประเทศรอบบ้านเราใกล้ๆเนี่ย
มันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตท่านทราบไหมครับท่านพิดิกไว้ได้ไหม
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้า
สอดประสานกันเรื่องของการใช้เทคโนโลยี

อันนี้ก็อยู่ในแผนการปฏิรูปกองทัพอยู่ปฏิรูปกองทัพอยู่นะครับ